ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักขอให้ระวังความเดือดร้อนอันเกิดจากคนต่างเพศนำมาให้
รักที่พบในระยะนี้จะเป็นไปในรูปแบบความลุ่มหลง
ใช้อารมณ์แสดงความรักมากกว่าการใช้เหตุผล
สุขภาพควรระวังอาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ง่าย
รวมทั้งเกิดบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในที่ทำงานหรือในขณะทำการงาน
ขอให้ระวังการถูกจำกัดอิสรภาพในระยะสั้นๆ เช่น ถูกกักตัวคุมขัง
การเงินมีจังหวะดีที่จะลงทุนทำธุรกิจขนาดย่อมได้ผลสำเร็จดี
แต่ผลประโยชน์อาจมีทุกขลาภแทรก คือมีโชคได้ลาภหรือได้เงินแล้ว
ก็ต้องมีเรื่องเสียอย่างอื่นออกไปบ้าง
การงานบริวารจะช่วยเอื้ออำนวยประโยชน์ให้ท่าน
มีบทบาทในการช่วยขยายงานช่วยทำการทำงาน
ท่านจะได้รับข่าวดีหรือความชื่นใจจากบริวารชั้นลูกหลาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์